ข่าวแรกเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ

คลิปนี้ไม่มีเสียงแต่ว่าถ่ายจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
แล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นแสงไฟนะ
มันพุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย
ท้ายที่สุดแสงไฟนั้นก็คือรถจักรยานยนต์
ที่มาชนรถคันนี้ไปดูคลิปกันนะครับ

โอ้ ข้ามมาเลย นี่ฮะ เดี๋ยวจังหวะบวก นี่โอ้
มีจังหวะบวกอยู่ตรงนี้
ก่อนหน้านี้เห็นแต่แสงไฟกลม ใช่

แต่คาดเดาเอาว่าเป็นรถจักรยานยนต์

มาชนรถกระบะที่ติดกล้องหน้ารถอยู่แบบนี้นะครับ
แต่ก็ต้องดูคุณดูเลนนะ
เลนว่ารถกระบะขับแบบไหน

เส้นว่าเอ๊ะใครข้ามไปฝั่งใครกันแน่

แหกโค้งข้ามเลนมาชนรถกระบะนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
จับภาพนาทีรถจักรยานยนต์เนี่ย

โครงการสองนะฮะหมู่ที่สิบหก
อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากรับแจ้งเห
ตำรวจสภ.บางเสาธงพร้อมด้วยอาสาสมัครจากมูลที่ป่อเต็กตึงเนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะฮะที่เกิดเหตุพบชายผู้บาดเจ็บก็คือนายธนามุรธากันทรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีบาดแผลใบหน้าแล้วก็ศีรษะแตก
มีบาดแผลฉีกขาดที่มือขวา
อาสาสมัครทำการปฐมพยาบาลให้การช่วยเหลือ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางนาสอง

เพราะเมื่อกี้ประสานงาตรงเลยนะฮะ

ใกล้กันก็พบรถกระบะคันนี้นะครับ
สภาพรถด้านหน้าแถบขวาก็พังนะครับ

แล้วก็มีนายวุฒิชัยเปียมารอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนขับยืนรอให้การกับตำรวจนะครับ
ตัวคนขับรถกระบะบอกว่าเขาขับรถกระบะ

กับจะขึ้นของที่คลังสินค้า
ภายในนิคมบางกอกฟรีเทจ
แล้วก็มุ่งหน้าไปส่งของที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์
วิ่งสวนทางมาด้วยความเร็ว
แล้วก็แหกโค้งเข้ามาเลนของเขา
พุ่งชนด้านหน้าแถบขวารถกระบะอย่างจัง
เขาบอกตอนแรกเห็นเป็นแสงไฟนะ

พอมาใกล้รู้เลยเป็นรถจักรยานยนต์

ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์พุ่งตรงมาชนเลยนะครับ
แต่ทีนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับก็ต้องตรวจสอบ

แล้วก็ต้องดูภาพจากกล้องหน้ารถกระบะคันนี้ด้วย
เพราะว่าอย่างที่เราสังเกตไปนะคุณนะ
รถกระบะเขาก็ขับคล่อมเลน

ซึ่งเหตุผลในการขับคล่อมเลนของเขาเนี่ยเขาบอกกลางคืนไงมันจะชิดซ้าย
มันก็กลัวว่าจะตกไหลทาง

และไม่คิดว่าจะมีรถสวนมาเร็วแบบนี้
ก็เลยชนกันกลางลำเลยนะฮะ

ตำรวจภูธรบางเสาธงก็ต้องทำการสอบสวนต่อไปนะครับ